ส่วนเรื่องวงการฟุตบอลไทยนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ยังยืนยันเช่นเดิมนะครับว่าจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ส่งผลให้ฟุตบอลลีกในประเทศ
ต้องเลื่อนการแข่งขันไปเป็นวันที่ สิบแปด เมษายน
รวมถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
แล้วก็ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่ สี่สิบ
ที่ยังไม่มีกำหนดจัดการแข่งขันที่ชัดเจนนะครับ
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอล

สำหรับการแข่งขันฟุตบอลคิงครับ
ยังไม่มีการเลื่อนหรือว่ายกเลิกนะครับ
จะให้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

หากเป็นไปตามข่าวที่ว่าจะกลับมาเตะ

ให้ทำการแข่งขันฟุตบอลคิงครับได้นะครับ
แต่หากกลับมาเตะในเดือนกันยายน
ที่ทำการแข่งขันฟุตบอลคิงคลับได้นะครับ
ส่วนทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนั้นนะครับ
สมาคมเนี่ยมีการพูดคุยในเบื้องต้นไปแล้วแต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงต้องดูว่าช่วงที่
ประเทศที่เชิญมาจะมีการแพร่ระบาดมากน้อยเพียงใดนะครับ
ดังนั้นอาจจะมีทีมที่อันดับโลกไม่สูงกว่าทีมชาติไทย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
ส่วนโปรแกรมเดิมในคิงครับที่วางไว้
ก็คือ สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคม เบื้องต้นนะครับ
อาจจะสามารถจัดการแข่งขันในช่วงเวลานี้ได้

แล้วก็อาจจะต้องรอดูด้วยว่าทีมที่มาจะเป็นยังไง
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรื่องของทีมบิ๊กเนมอาจจะน้อย
อาจจะน้อยกว่าทุกปีแต่ความเข้มข้นไม่ได้ต่างกัน